สอบยกกวน พิษเสียแป้ง โอ้
เพราะอะไรอะก่อนหน้า อี พี หนึ่ง อี พี สองฮะ
ที่ออกมาเขาพูด ชื่อคนใครบ้างอะที่ เราได้ยิน อืม ใช่
อายการบอยประธานติ่งจรวดใช่ไหม
ดาบติ๊กจ่ามิตรอะไรพวกเนี้ยคุณผู้ชมรู้ป่ะเมื่อวานเนี้ยอ่า
พอเราอ่านข่าวจบตอนเช้านะ นายจรวด
โมงนายจรวดไปพบตำรวจเลย
ให้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวตำรวจจะเรียกคนอื่น
ที่แป้งนาโนตพูดถึงเนี่ยมาสอบปากคำ
เพิ่มเติมด้วยนี่นี่ลูกศรเหลืองที่ชี้อยู่เนี่ยค่ะ
นี่คือที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทธลุงนะคะ
นายจรวดหรือว่าสิทธิเดชทรงเดชะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็มากับญาติอีกคนนึงนี่มาพบพลตำรวจตรีโอภาษย์
ทั่งทอง ผู้บังคับการกองตรวจราชการ หก สำนักงานจเรตำรวจ
ก็เรียกตัวจรวดนี่แหละมาสอบปากคำ
เพราะว่าคดีตอนปีหกสองที่บอกว่าอุ้มตัวไปรีดเงิน
คดียาเสพติดแล้วนี่แหละเป็นต้นเหตุให้แป้งนาโนดถูกจับ
ไม่ได้รับการประกันตัวทีนี้คุณผู้ชมตอนที่จรวดมาถึงเนี่ย
จะเข้าห้องสอบปากคำเลยนะสวนสวนกับใคร ใคร
สวนกับผู้บังคับการจังหวัดพลตำรวจตรีณัฐกรเนี่ยสวนมาปั๊บ
แล้วพอจังหวะที่เดินสวนกันเดี๋ยวให้ดูหน่อยละกัน
นักข่าวอยู่ตรงนั้นพอดีอะแพนกล้องไปถ่ายได้

นี่หันมาถามนักข่าวอันนี้ภาพนิ่งหรือวีดีโอ

ใช่ออกอากาศเรียบร้อยแล้วค่ะท่าน
ครับ แล้วเมื่อกี้มีพูดมาอะไรนะ มีพูดเอ่อจ่าติ๊กจ่ามิตรใช่ไหม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะเพราะว่าจ่าติ๊กจ่ามิตรเนี่ย

ทีนี้พอหลังจากเดินสวนกับผู้บังคับการจังหวัด
แล้วก็จรวดก็เข้าไปสอบปากคำ
พี่สอบปากคำแต่เก้าโมง
ยาวเลยนะไปจนถึงบ่ายโมง ครับ
ชั่วโมงกว่ากับสี่ชั่วโมงครึ่ง
พอจรวดให้ปากคำกับตำรวจเสร็จปั๊บนะ
เขาสื่อจริงก็รออยู่แหละ

ก็เรื่องแบบนี้คงไม่อยากที่จะแบบให้สัมภาษณ์หรอก
ก็เดินทางกลับนะคะแล้ววันนี้วันเสาร์

นี่แหละเดี๋ยวทีมเจรตำรวจอาจจะเรียกสอบปากคำ
คนที่แป้งนาโนตเอ่ยชื่อมา
เพราะว่าชื่อที่ออกมาอันนี้ขึ้นกราฟิกให้ดู

ประธานก็คืออดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่
ที่อำเภอเมืองพัทธลุงส่วนอีกสมชายหนึ่ง
คือสมชายพ่อของจรวดนะคะแล้วก็มีดาบติ๊ก
ก็คือร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิกับจ่ามิตรก็คือจ่าสิบเอกสมมิตรเนี่ย
เดี๋ยวจะเรียกมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยทั้งสี่คนในวันนี้นะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็ที่มีรายงานว่า
ตำรวจมีหลักฐานห้าคนนะฮะห้าคนที่พาเสียแป้งหนีเนี่ย
สอบยกกวนพิษเสียแป้งต้นตอหนีล่าพลิกแผ่นดิน
คือมาสอบเนี่ยสี่คนสี่คนก็รับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ขอประกันตัวสารก็ให้ประกันตัวแต่มีอีกคนนึงยังหนีอยู่นะครับ
กัมปนาศยังหนีอยู่คุณผู้ชมหลังจากตำรวจคุมตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการช่วยเหลือเสียแป้งโดยพาหนีจากเทือกเขาบรรทัศน์ลงมาเนี่ย
สอบปากคำสี่คนจากทั้งหมดห้าคนมีใครบ้างหนึ่ง
นายธนงศักดิ์เพชรตีบอายุห้าสิบปีสองนายสืบศักดิ์แสงจันทร์อายุสามสิบแปดปี
นายอัสฮาลนะครับหมัดอาหมัดสาลีอายุสามสิบปี สี่ นายสุเชษฐ์จันเขียวอายุสามสิบเก้าปี
ส่วนอีกคนหนีอยู่คือนายกัมปนาศอ่อนสงอายุสามสิบเจ็ดปีชื่อโจโจ้โจโจ้
นี่เป็นสารวัตรกำนันตะบนวังใหม่นะแล้วก็เป็นคนขับรถของนายธนงศักดิ์ด้วย
เรื่องต้นผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ขอวางหลักทรัพย์นะครับคนละ สามหมื่นหกพัน บาท
ขอประกันตัวต่อสารจังหวัดพัทธลุงซึ่งสารท่านก็ให้ประกันตัวออกไป
ส่วนการล่าตัวกัมปนาศโจโจ้นะครับคนที่พาเสียแป้งหนี
ก็ถูกตั้งข้อหาร่วมกันกระทำการด้วยประการใด
ให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาลซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษา
จำคุกตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปหลุดพ้นจากการคุมขัง
ตำรวจกองปราบปรามตำรวจสืบสวนภูทรภาคเก้า
ตอนนี้กระจายกำลังล่าตัวอยู่นะครับและจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า
นายกัมปนาศเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกัน
นวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นเมื่อปีสองพันร้อยหกสิบสองครับ
แต่ถ้าทีนี้เนี่ยกัมปนาทขวามือเนี่ยหรือโจโจ้เนี่ย
คราวนี้จะมามอบตัวหรือจะมานะครับถูกตำรวจเขาจับได้เนี่ย
คิดว่าคงไม่ได้ประกันตัวเหมือนสี่คนนั้นแล้วเพราะคุณมีพฤติการหลบหนีครับ
ใช่ ก็เนี่ยพอพี่เบิร์ตบอกว่ากัมปนาทใช่ไหม อ่า
ยังหลบหนีอยู่คนที่ห้าทีนี้ในกวนสี่คนเนี่ย
รู้ไหมว่าเราไปถามคนในครอบครัวเขา อืม
ถามพ่อเขาไปถามแม่เขา
ส่วนใหญ่ก็จะบอกตรงกันแหละเชื่อว่าลูกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพาแป้งนาโนดหนี
ไล่ไปเลยค่ะเราไปถามแม่ของโก้งสืบศักดิ์แสงจันทร์ก่อน
อืม นี่ตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไปนะ ไปถามไปคุย
เอาจริงแม่บอกว่าแม่ไม่อยากให้ข้อมูลอะ
บอกแค่สั้นก็ตามข่าวที่เสนอไปนั่นแหละครับครับ
แล้วความสัมพันธ์นะแม่ลูกแม่กับเสียแป้งอะก็สนิทกันมาตั้งแต่เรียนประถมอะลูกเอ้ย
แม่เป็นครูแป้งก็เคยเป็นลูกศิษย์ของแม่นั่นแหละ
แต่เรื่องที่ลูกแม่จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องก้งจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเนี่ยแม่ไม่รู้หรอก
นะครับก่อนอื่นผมก็ ไม่แต่ป้ารู้ใช่ไหมว่าลูกรู้จักกับแป้ง
ก็เป็นเพื่อนแต่เด็กนะครับ อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
อ๋อ อ๋อผิด
แป้งก็เป็นลูกศิษย์แม่ ของเรื่องเป็นผี

แป้งก็เป็นลูกศิษย์แม่ ทีนี้พอพูดเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ
แม่ของโก้งก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยค่ะ
อีกคนนึงละกันสุรเชษฐ์จัน เขียว หรือว่าในเดียวอ่า ว่าไง
ไปถามพ่อเขาพ่อคุณพ่อชิด
พ่อชิดเล่าให้ฟังว่านี่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะ
โมงเช้าเลยตำรวจมามาค้นบ้าน
แล้วก็เจอกับอาวุธปืนฝังดินอยู่ใช่ไหม
ก็คุมตัวสุรเชษลูกชายพ่อไป
พ่อเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้ปืนที่ฝังอยู่
เป็นปืนของแป้งนาโนตพ่อก็ตกใจ
พ่อสงสัยเหมือนกันนะลูกพ่อไม่เคยมีปืนนะ

พ่อก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าลูกไปสนิทกับเสียแป้ง
ปกติลูกพ่อเหรอโอ๊ยขายของอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็กรีดยางไม่ได้สูงสิงกับใครหรอก
ก็เคยเห็นนะพวกเพื่อนแวะมาเที่ยวเล่นบ้าง
พ่อก็รู้จักเพื่อนลูกทุกคนนั่นแหละ

หลังจากที่ลูกได้ประกันตัวเนี่ยตั้งใจจะถามลูกเหมือนกัน
คนในข่าวคนที่มีคดีมาฝังในบ้านได้ยังไง
พ่อตั้งใจจะคุยกับลูกอีกทีนึงอะนะคะ
ปลือ ไม่ไม่ความว่ามันรู้จักกันทางไหนกับผมกับไม่เมื่อ บ้าไม่เคยไปไหนเลยเหรอ มันมันมันไม่เคยไปไหนเลย มาได้ปืนนี่คือไม่ เออ
ขับรถผู้มีอิทธิพลได้มาบ้านมากๆครับฟอร์จูเนอร์ครับโมกพอได้นะ
ครับ มีบ้างไหม มันลุยนี่
ที่ข้ามาหาน มัน มันมันไม่เปลือ
พวกกันนี้เพื่อนพี่มากมากครับ

นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนที่นักข่าวคุยกับพ่ออยู่

ลูกพ่อได้รับการประกันตัวกลับมาถึงบ้านพอดี

พอหันไปเจออ้าวเดียวสุรเชษนี่นะ
พาไปดูจุดที่ฝังปืนหน่อยสิ

พาไปดูอยู่ใต้ต้นไม้กลางสวนทุเรียนนี่นี่

นี่อันนี้นี่แหละที่วันนั้นเจ้าหน้าที่เขามาขุด

มันเป็นแนวลึกยาวประมาณนักสามสิบเซน
เดียวก็เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อตอนตำรวจมาบ้านอะ
ผมยังไม่ตื่นเลยตำรวจมาตรงจุดนี้ก่อน
แล้วก็เรียกเข้ามาชี้ปืนที่อยู่ในหลุม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็พาผมไปที่สพตโม
ก็ไปเจอกับธนงศักดิ์ไปเจอกับสืบศักดิ์
ไปเจอกับอัสฮันก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ
แต่ที่ผมงงคือตำรวจรู้ได้ไงจุดฝังปืน

เหมือนกับว่าตำรวจมาถึงบ้านก่อนแล้วเขานอนอยู่

แล้วก็ให้เขามาชี้ก็เลยงง
ทีนี้ไอ้เรื่องกระบอกปืนว่ามาฝังได้ยังไงเนี่ย

ก็ให้หาความจริงกันเอาเอง
ก็ว่าจี้ครับกับผมก็จี้ ครับ กระดำในในคลิปใน เขาบอกให้ชี้ ซึ่งเราได้ซึ่งเรา
ซึ่งปืนนั้นมันปีเดียวมาฟังไหม
ก่อยหาความจริงก่อนหน่อยยังว่านะผมผมก็ ไม่รู้เรื่องปือ
ไม่จ่ายเดี๋ยวว่า ทั้งกรมว่าผมบอกลาวเพราะปืนมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม

ไม่เคยได้หนังหนังหนังหน้าจนกันเล้ง
ไม่เคย เคยเห็นหน้า ไม่เคยคุย

ผมไม่รู้จักแต่เขาไม่ไม่รู้จักผม
มีโก้งสืบศักดิ์ไปแล้วมีเดียวสุเชษหรือสุรเชษไปแล้ว
เจอคนงานก็ถามคนงานแหละว่าเอ๊ะเห็นในต้อไหม
อยากจะคุยกับนายต้อหน่อยเขาก็บอกว่าอ๋อยังไม่เห็นต้อเลย
ทีนี้นักข่าวก็เลยไปที่บ้านแม่ของนายต้อ
เพราะว่าห่างจากบ้านหลังนี้ไปอีกสักสองโลก็ไม่ได้ไกลมากคุณผู้ชม
เนี่ยยืนรออยู่หน้าประตูรั้วก็ไม่ได้มีใครออกมาให้ข้อมูลนะคะ
นี่แหละ ไปพยายามถามคนในครอบครัวแล้วก็เราก็อยากฟังจากปากเขาแหละ ฮะ
ครับ ว่าเขารู้จักเขาสนิทสนมยังไงแต่ก็เชื่อว่าทั้งสี่คน
ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วมันมีหลักฐานต่างๆยืนยันได้ ฮะ
คุณผู้ชมครับข่าวเกี่ยวกับเสียแป้งยังมีอยู่นะเข้ามาถือกาแฟมาดื่มด้วยนะครับ
เอาไข่ดาวทอดไข่ดาวมานั่งกินพวกเราเล่าข่าวไปด้วย
คุณผู้ชมครับทุกเหตุอาทยากรรมย่อมทิ้งเบาะแสและยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันมีส่วนช่วย
เบิร์ตกำลังพูดถึงกล้องวงจรปิดทีมข่าวไปพบหลักฐานกล้องวงจรปิดเจอ
รถเก๋งต้องสงสัย๒คันนั่น๑คันฟึ๊บไปแล้วนำขบวนอีกคันอีกคันนี่คือแล่นไปมุ่งหน้าอำเภอละงูจังหวัดสตูนครับ
ไปยังท่าเรือแห่งหนึ่งคาดว่าคันนี้สีขาวนี่เป็นรถนำทาง
พี่ดูวันที่อยู่ สิบ พฤศจิกาตีสองยี่สิบเอ็ดนาที ยิง ยิงแปด ยิง แปดก็มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่เราเล่าข่าวแหละ ยิง วันไหน อ่า อ่า
ช่วงแปด เก้า สิบถูกป่ะ นี่ไงเออนี่นี่กล้องวงจรปิดนี่นะ สิบพฤศจิกายนนะครับ
กล้องวงจรปิดริมถนนใกล้สถานีอนามัยแห่งหนึ่งในตำบลและอำเภอละงูจังหวัดสตูล
จับภาพรถเก๋งสีขาวฝับไปนะมุ่งหน้าบ้านบากันโต๊ะทิศนะครับ
ซึ่งมีท่าเรืออยู่ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบ น่าสนใจยังไงคุณผู้ชม
คือหลังจากนั้นที่เราเห็นรถสีขาวไปประมาณยี่สิบนาทีรถเก๋งคันนี้ครับขับมุ่งหน้า
เข้าหมู่บ้านบากันโต๊ะทิศ โดยมีรถเก๋งสีดำขับตามหลังมาอีกคัน
นี่เขานี่เขาชี้เลยนี่แหละเสียแป้งน่าจะอยู่บนนี้ซึ่งรถเก๋งสีดำนี่แหละเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเป็นรถต้องสงสัยที่น่าจะมีเสียแป้งอยู่และพาไปส่งท่าเรือ
แล้วก็ยังขับตามรถเก๋งสีขาวคันดังกล่าวไปอย่างกระชั้นชิดด้วย
หลังจากนั้นประมาณห้านาทีรถเก๋งสีดำครับขับวนกลับมาเข้าอำเภอละงู
กระทั่งประมาณตีสี่เกือบตีห้าได้รถเก๋งสีขาวก็วนกลับมาขับกลับเข้าตัวอำเภอละงูครับ
ตำรวจเร่งตรวจสอบเลยรถทั้งสองคันนี้แล้วตั้งประเด็นว่ารถเก๋งสีขาวเนี่ยอาจจะเป็นรถเปิดทาง นะครับ
เป็นรถเปิดทางหรือเปล่าส่วนรถเก๋งสีดำนี่แหละเสียแป้งน่าจะอยู่บนนี้
หลังจากเข้าพื้นที่หมู่บ้านไปอาจจะสลับรถกันหรือเปล่านะครับสลับรถกันหรือเปล่า
หลังจากรถ เก๋งสีดำ นะครับขับย้อนออกมาก่อน จากนั้น อีกสองชั่วโมงรถเก๋งสีขาวถึง ขับตามมา หรือไปส่งใครแล้ว ไม่ได้ รับความเป็น ธรรม คันที่ผมนี่มาผมไม่ได้ปลออะไรนะครับจริงๆโทษผมก็ไม่ได้มาก มากไม่
ถนนเส้นนี้คุณผู้ชมมันเป็นเส้นเดียวเลย เส้นเดียวที่จะเดินทางไปยังท่าเรือนี้ได้
กระทั่งเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบรถต้องสงสัยนี่แหละ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มันสอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่ว่าเสียแป้งเนี่ยหนีหลังเหตุประทะสองวัน
เมื่อกี้ที่น้ำแข็งคุยกับคุณผู้ชมตอนต้นรายการไงว่าเวลามันได้อยู่ เวลามันได้อยู่ ใช่
ทีมข่าวลง ไปที่ ท่าเรือบากันโต๊ะ ทิศ ไปดูที่มันเป็นยังไงไปดูซินะไปดูสว่างสว่างสิ นะครับอัยการบอย ชื่อ อัยการ
ลักษณะเป็นท่าเรือเนี่ยท่าเรือแบบว่าประมงพื้นบ้านนะคุณผู้ชม ประมงพื้นบ้าน มีเรือประมงขนาดเล็กเรือประมงขนาดกลางจอดอยู่หลายลำนี่ครับนี่ครับ
นายสุรลักษณ์อายุสามสิบหกปีชาวบ้านบากันโต๊ะทิศ ใช้เรือนะครับทีมข่าวนะอยากดูใช่ไหมนี่ปิติ
หรือชาวบ้านบอกว่านั่นนู่นคุณตินั่นเกาะตารุเตา
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าที่เกาะลังกาวีนะคุณติคุณผู้ชม
สามารถเดินทางต่อไปยังประเทศอินโดนีเซียได้ด้วยนะ
นะครับ ท่าเรือบ้านเราเนี่ย ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทไปเกาะลังกาวี ใช้เวลาประมาณกี่นาที ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วเลยเกาะลังกาวี
ไปมันสามารถไปอาจงอาเจได้ไหมพี่ ไปได้แล้วไป อินโดนีเซียได้เหมือนกัน อืมใช้ระยะเวลานานไหม พอจะคาดเดาไว้ได้ ได้เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นสปีดโบ๊ทได้ น่าจะ ไม่ไกล นี่แหละครับคุณผู้ชมสำหรับกรณีเรือสปีดโบ๊ท
มีไหมแถวนั้นมีมีให้เช่าใครมีใช้ยังไงไหม
ในพื้นที่บ้านบากันโต๊ะทิศเนี่ยนะครับ
มีผู้ประกอบการเอกชน
เขาให้บริการอยู่นะแต่ในช่วงนี้เขาปิดทำการครับคุณผู้ชมครับ
หาเสียแป้งไม่เจอก็ไปคุยกับคนที่เขารู้จัก
คนที่เขารู้จักเสียแป้ง ว่านิสัยใจคอเป็นยังไง อ่า

ถ้าไปคุยกับคนนี้คุณผู้ชมอยากฟังไหม

อดีตผู้กำกับการสพเมืองพัทธลุง
ท่านมาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเลย

คุยกันจนเสียแป้งนับถือและท่านเองบอกว่าเสียแป้งเลิกเป็นอันทภาณเถอะ

โอ้โหนี่สนิทกันประมาณนึงเลยนะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับไปเปิดใจพันตำรวจเอกวิชัย วิชยานฤพลอายุ หกสิบสี่ ปี
ท่านเป็นอดีตผู้กำกับการสพเมืองพัทธลุงนะครับ
ท่านดำรงตำแหน่งระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย

ใช้คำที่ว่ารู้ไส้รู้พุงกันดี
ท่านเล่าบอกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ย้อนไปท่านเป็นผู้กำกับสภ.เมืองพัทลุง
แล้วเสียแป้งเนี่ยตอนนั้นเพิ่งจะพ้นโทษติดคุกมาแปดปี

เพราะว่าเสียแป้งกับพวกเนี่ยมีคดีเล็กน้อยแหละนะครับ
พอตรวจสอบประวัติพบว่าเสียแป้งเนี่ยเป็นอดีตผู้ต้องหาที่เพิ่งจะมาทำธุรกิจเงินกู้
แม้ว่าจะเป็นอันธพาลท่านท่านท่านใช้คำพูดนี้เองนะ
แม้ว่าจะเป็นอันตภัณฑ์แต่เสียแป้งเนี่ยถ้าถามว่าอันตภัณฑ์ที่อยู่น่ะ แถวนั้นน่ะ

หลังจากนั้นคุยกันถูกชะตาเสียแป้งถึงขั้นนับถือแล้วก็ให้เกียรติท่าน
โดยตอนนั้นเนี่ยมีการสัญญิงสัญญากันนะครับ
บอกเลิกซะนะไอ้พฤติกรรมอันตภัณฑ์เนี่ยแป้ง

นะ ทำข้อตกลงสามข้อคือ
ห้ามทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะแป้งนะ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะแป้งนะ อืม
ก่อคดีในพื้นที่นะแป้งนะซึ่งเสียแป้งตกลงครับ
ตกลงกับท่านอดีตผู้กำกับการสพเมืองพัทธลุงท่านนี้นะ
หลังจากนั้นไม่นานพอมีคดีอะไรในพื้นที่เสียแป้งนี่แหละ
ก็จะเป็นคนช่วยตำรวจในการหาเบาะแสของคนร้ายโดยเฉพาะคดีอุกชะกันครับฟังท่านเล่าครับ
แล้วแล้วแล้วโอเคแต่ถ้าว่าไปชนกับเขาไม่มีเหตุผลเนี่ยเป็นเด็กที่ก้าวร้าวมากพอมีเหตุเนี่ยคุณในวุฒิเนี่ยต้องนึกถึงแป้งมัน มันจะต้องเป็นคน ไปช่วยต้องคนไปสืบหาไปจัดการมาให้พอพี่ออกไปแล้วตอนสมัยพี่ย้ายแต่พี่ก็แกล้งพูดเล่นๆไปนะ แล้วแกพูดเล่นไปว่ามึง คอยดูนะถ้าว่ากูย้าย
นั่นครับคุณผู้ชมฮะ นี่แหละคำบอกเล่าจากท่าน
นะครับว่าเสียแป้งเป็นใครเป็นคนยังไง
อดีตภูมิกับวิชัยเชื่อว่าเสียแป้งยังกบดานอยู่ในประเทศไทยครับ อืม
แล้วมีกลุ่มการเมืองช่วยเหลืออยู่
เพราะท่านมองว่าเสียแป้งที่ท่านรู้จัก

ไม่มีหรอกน้ำแข็งศักยภาพที่จะหนีออกจาก

มาเลเซียอินโดนีเซียอะไรเกาะอะไรนะ
นี่แหละ ไม่มีทางท่านมองแบบนั้น
ส่วนคดีล่าสุดท่านก็ทราบเรื่องเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเสียแป้งเครียดแล้วเคยติดต่อมาหา
มาระบายให้ฟังระบายให้ฟังยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม

เสียแป้งมาระบายบอกว่าถูกเรียกเงินไปล้านแล้วอาจจะต้องติดคุกมาฟังมาฟังมาฟัง อ่า
คดีมันวิ่งคดีมันวิ่งกว่ามันให้มันให้ตังค์เลยนะ
มันบอกเสียตังค์แล้วถ้าว่าคดีถ้าตังค์ไม่ได้เนี่ยเอ่อ
มันเสียไปหลายล้านแล้วบอกว่าถ้าคดีนี้มันติดคุกอะ
มันยิงตายหมดอะ อ่าคือมันก็คือมันคือมันก็พูดมันก็มันระบายกับเราอะ

มันไม่มีศักยภาพทีนี้ไปอยู่ต่างประเทศไป

แต่ว่าเขาอาจจะ มีบ้างพวกนักการเมืองที่ดูแลสนับสนุนอะไรมันต่างๆ

ท่านฟัง อดีตภูมิกับวิชัยแล้วคิดยังไง อืม เออ
คุณผู้ชมฟังแล้วคิดยังไงน้ำแข็งฟังแล้วคิดยังไง
นั่นน่ะดิคือสนิทกันนะแล้วก็บอกว่าไม่มีศักยภาพที่จะหนีไปต่างประเทศ
อ่าอ่าอ่าเนี่ย ท่านยังบอกด้วยว่าตำรวจที่มีชื่ออยู่ในจดหมายของเสี่ยแป้งเนี่ย เออ
เป็นกลุ่มที่ไม่ชอบหรือขัดแย้งส่วนตัวกับเสียแป้ง
เอาทำไมอะทำไมอะท่านทำไมมีเรื่องส่วนตัวกัน
มีตำรวจไม่น้อยหมั่นไส้แป้งมัน

มันไส้เพราะว่าเสียแป้งเนี่ยไปสนิทกับตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาไง

ตำรวจน้อยก็อาจจะไม่ชอบ
หนึ่งอยู่ในประเทศไทย
สองไม่มอบตัวน้ำแข็ง
อดีตภูมิกับวิชัยฟันทงว่าเสียแป้งไม่มอบตัวครับ

ฟังอดีตผู้กำกับที่สนิทกับแป้งนาโนดเออมันก็น่าฟังเนาะที่เขาบอกว่าอยู่ในเมืองไทยใช่ปะ
มีอีกข้อมูลนึงมา support ข้อมูลนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
นักข่าว นักข่าวที่พัทลุงคือคนที่แป้งนาโนดไว้ใจเอาคลิป อี พี หนึ่งส่งให้
เอาคลิป อี พี สองส่งให้แล้วก็ฝากเผยแพร่ต่อ คนนี้ เขาก็เชื่อว่า แป้งนาโนดยังอยู่ไทย เหมือนกันคุณผู้ชมผมก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผม ในประเทศอ่า
แล้วอย่างหนึ่งนะไปเจอไปคุยกับนักข่าวคนนี้มาด้วยได้อะไรปะเนี่ยถามจริง
แป้งนาโนดให้อะไรหรือเปล่าทำไมถึงยอมเอาคลิปมามาเผยแพร่
ก็ผมเป็นสื่อมวลชนผมต้องทำหน้าที่ของผม
คนคนนั้นเนี่ยก็คือนายสวัยรุยันนักข่าวภูมิภาคที่พัทลุงนี่พี่สวัยคนนี้ ใช่ พี่สวัยคนนี้นะ
เพิ่งเห็นหน้าเห็นตานะนะ พี่สวัยออกมาเปิดเผย บอกว่าที่ได้สองคลิปของแป้งนาโนดมาเนี่ยนะครับ
แป้งติดต่อพี่มา ให้ช่วยหน่อยเผยแพร่คลิปนี้หน่อย
พอพี่ได้รับคลิปแล้วเนี่ยพี่ติดต่อแป้งไม่ได้เลย
พี่วันสุดท้ายที่พี่ติดต่อกับแป้งนาโนดได้เมื่อไหร่ อืม
พฤศจิกา พี่เบิร์ต
อยากจะถามอยากจะพูดคุย ติดต่อไม่ได้ฮะ
ใช่ วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาก็เสาร์ที่แล้ว
คือล่าสุดที่ติดต่อกับแป้งนาโนตได้
พี่สวัยมองแบบนี้แป้งน่ะอยากเรียกร้องความเป็นธรรม
แล้วแป้งก็รู้สึกไว้ใจผมเป็นการส่วนตัว
เพราะว่าผมทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง
พี่ได้อะไรหรือเปล่าพี่ตอบตรงเถอะ

พี่ทำข่าวในพัทธลุงมาตลอดอยู่แล้วไง
แล้วแป้งเขารู้ว่าคนพัทธลุง ยอมรับนะ
พี่รู้จักกับแป้งก็เขาก็เป็นคนในพื้นที่
แต่ถามว่าพี่ใช่พวกแป้งไหมไม่ใช่ อื
พี่เชื่อว่าแป้งนาโนดยังอยู่ไทย
แล้วพี่ก็แนะนำนะตอนที่พี่ติดต่อเขาได้อะ
พี่ก็บอกว่าเออสู้คดีเถอะมอบตัวเถอะ
แต่ที่แป้งยังหนีอยู่เนี่ยพี่ว่าแป้งเขากังวล
กังวลเรื่องการฆ่าตัดตอน
แหมก็พูดชื่อคนอื่นมาตั้งเยอะ ใช่
แฉคนอื่นตั้งเยอะพาดพิงคนอื่นตั้งเยอะ
ลองฟังพี่สวัยนักข่าวพัทธลุงค่ะ

โดยทำด้วยไม่มีเจตนาที่จะ ก้าวขังไอช่วยเหลือใคร
แค่อยากให้สังคมได้รับรู้ตรงนี้พี่ไม่กังวลอะนะ
แล้วก็เหมือนว่าเวลาคุยกันเมื่อวานก็เจอกับผู้ช่วยผบตร.
แกก็บอกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่กัน

แต่การหนีกฎหมายเนี่ยมันหนีไม่ได้
อาจจะโดนตัดตอนอะไรประมาณนั้น
เพราะว่าหลังจากที่แป้งออกมาแฉเยอะ

แล้วเนี่ยพี่สวัยคนนี้ก็จะพบกับเจ้าหน้าที่วันนี้เหมือนกัน

ใช่ล่าสุดเนี่ยพี่สวัยเขาบอกด้วยนะว่าพี่เพิ่งเจออัยการบอย
เจอตอนที่อายการบอยจะขึ้นเครื่องมาที่กรุงเทพ

ที่จะมารายงานตัวเนี่ย ทำไมนะเจอยังไง ใช่
แล้วพี่สวัยเขาก็ถามอายการบอยด้วย

บอกอายการบอยไม่ได้ตอบข้อคำถามอะไรที่พี่ถาม
แล้วท่าทีท่าทางของอัยการบอยก็คือปกติ

คือถ้าสมมุติว่าพี่สวัยนะครับพี่นักข่าวเล่าแบบนี้
แสดงว่าไอ้สองสามคลิปเนี่ย นะ อืม
ไอ้สองคลิปหลังเนี่ย อาจจะถูกส่งพร้อมกันหรือเปล่า

เพราะว่าหลังจากนั้นยี่สิบห้าพี่ก็บอกติดต่อไม่ได้อีกเลยไง
จริงไหมเพราะคลิปสองมันออกยี่สิบห้า

แสดงว่าไอ้สองคลิปนี้มันต้องถูกส่งพร้อมกัน

อาจจะถ่ายสองตอน

ยังไงก็ขอบคุณพี่ส วัยด้วยนะครับที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนอย่างดี Sana. ค่ะ